หลังจากที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีถูกฆ่า
นำศพไปฝังเหลือแต่โครงกระดูกนะครับ
ล่าสุดรู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
พอแม่ของผู้ตายรู้เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเพื่อนรักกัน
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ปหกไปกินไปเที่ยวด้วยกัน
ก็ไม่คาดคิดว่าเพื่อนนั้นจะมาก่อเหตุฆ่ากันเองแบบนี้

สุวีขุนหมุดแม่ของนายวรชิต

ที่ถูกฆ่าเอาศพยัดกระสอบปุ๋ยไปฝังในสวนมะพร้าวจังหวัดสงขลา

หลังรู้ว่าคนที่ก่อเหตุฆ่าลูกชายของเธอเป็นเพื่อนรัก
ที่มักไปกินนอนอยู่ที่บ้าน
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังญาติของนายฟิล์มเข้าแจ้งความคนหาย
จากนั้นตำรวจเข้าตรวจสอบบริเวณกระท่อมหลังหนึ่ง
พบหลักฐานเป็นสร้อยข้อมือของนายฟิล์ม
พร้อมหลักฐานหลายอย่างถูกเผาทิ้งบริเวณนี้
จึงเชิญตัวผู้ต้องหาห้าคนไปสอบปากคำ
เพราะเป็นกลุ่มเพื่อนของนายฟิล์มผู้ตาย
จนจำนวนต่อหลักฐานยอมรับสารภาพว่าร่วมมือกันฆ่า
ก่อนนำร่างทิ้งอำพรางคดี
หลังรับสารภาพตำรวจคุมตัวไปค้นร่างผู้ตายทันที
พบศพถูกฝังดินอยู่ในหลุมยาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ลึก สี่สิบ เซนติเมตร
คลุมด้วยถุงดำมีร่องรอยถูกยิง
สภาพศพเน่าเปื่อยเหลือเพียงท่อนแขนมีมือโผล่ออกมาจากหลุม
หลังแพทย์ชนสูตรพลิกศพพบหัวกระสุนปืนจำนวนหนึ่งหัวใต้กระโหลกศีรษะ
ตำรวจคุมตัวนายวรากรปานเมืองหรือกรอายุสามสิบปี
หนึ่งในผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุสามจุด
จุดแรกเป็นบริเวณกระท่อมที่ผู้ตายขี่รถไปหากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก่อนทะเลาะชกต่อยกันผู้ตายถูกทุบด้วยจอบไม้จนสลบ
ก่อนที่กลุ่มผู้ต้องหาจะช่วยกันเอาร่างยัดใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วเอาถุงดำคลุมศีรษะแล้วขนร่างวางบนรถจักรยานยนต์เอาไปฝังในสวนมะพร้าว
และจุดสุดท้ายบริเวณสระน้ำที่ผู้ก่อเหตุเอารถจักรยานยนต์ผู้ตายไปทิ้ง
เหตุทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาแม้จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ไม่ได้มีท่าทีสลดใจ
พลตำรวจตรีธิธวัฒน์นครศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาระบุว่า
มูลเหตุที่ร่วมกันก่อเหตุน่าจะมาจากการแบ่งแยกพวกใครพวกมัน
พอมีเรื่องกับคนใดคนหนึ่งในกลุ่มก็พากันก่อเหตุ
จึงแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซ่อนเร้นย้ายหรืออำพรางศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน